สำหรับเหตุสลดที่เด็กหญิงอายุ ห้า ขวบ
ถูกฆาตกรรมบนดาดฟ้าคอนโดมิเนียมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
จากพยานหลักฐานและคำรับสารภาพ
ที่มีทำให้ตอนนี้ก็ทำให้รู้ผู้ต้องหาแล้ว
แต่ว่าเนื่องจากเป็นบุคคลที่มีพัฒนาการทางสมองช้า
ก็ทำให้หลายฝ่ายเกิดข้อโต้เถียงกันนะครับว่า
ผู้ต้องหาในคดีนี้จะต้องได้รับโทษหรือไม่
ติดตามคำตอบเรื่องนี้จากรายงานครับ
กระโปรงผ้าสีขาวรองเท้าแป้งเด็ก
พร้อมเครื่องดื่มและอุปกรณ์เซ่นไหว้
ถูกนำมาวางไว้บนดาดฟ้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง

ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในพิธีกรรมที่ทางครอบครัว

ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ถูกนายนัทพงศ์เปลี่ยนน้อย

บุคคลที่มีพัฒนาการทางสมองช้า
จัดขึ้นเพื่ออัญเชิญวิญญาณออกจากจุดเกิดเหตุ
เหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
ซึ่งตามพยานหลักฐานกล้องวงจรปิด
ผู้เห็นเหตุการณ์และคำสารภาพจากปากคำของนายณัฐพงศ์ผู้ต้องหา
ที่ระบุว่าได้เดินทางมาที่คอนโดแห่งนี้
จากนั้นนายนัทพงศ์ได้ออกอุบายล่อลวงให้เด็กหญิงผู้เคราะห์ร้ายขึ้นบันไดไปด้วยกัน
ที่ดูจากกล้องวงจรน้องเล่นอยู่ข้างล่างประมาณเด็กประมาณสามหรือสี่คน
แล้วก็มีเด็กสามคนที่เข้าไปในลิฟต์
แต่เด็กคนน้องคนนี้คือยังไม่ได้เข้า
ก็ผู้ชายคนนี้ก็คือเหมือนกับแบบชักชักจูงให้ให้ขึ้นบันไดบันไดด้านหลัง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
เสร็จก็มาเรียกอีกทีเขาก็เลยตามไปค่ะ
จากพยานหลักฐานที่ปรากฏตำรวจจึงได้ควบคุมตัวนายนัทพงศ
มาสอบปากคำในกลางดึกของคืนเกิดเหตุ
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าตัวไม่ยอมพูดจาหรือให้ข้อมูลใดๆ
กระทั่งเที่ยงวันนี้ที่พลตำรวจโทสานิตมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เดินทางมาที่สถานีตำรวจนครบาลวัดพระยาไกร
เพื่อสอบปากคำด้วยตัวเอง
โดยมีญาติของนายนัทพงศ์ร่วมรับฟังด้วย
การสอบสวนดำเนินไปนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ก่อนที่ผู้ต้องหาจะรับสารภาพ ในเบื้องต้นเนี่ยเขาก็รับแต่เพียงว่า เป็นผู้กระทำความผิดฐาน
น้องลงไป นะฮะ เจอกันชั้นหนึ่งแล้วก็พากันไปชั้นห้า จากชั้นห้าก็ขึ้นไปชั้นเก้า แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น สุดท้ายเนี่ย ผู้ต้องหาหรือน้องเขาก็ผลัก ผู้ตาย ลงไปใน
ถ้อยคำที่สอดคล้องกับผลการชนะสูตร
ของแพทย์นิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ที่ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าขาดอากาศหายใจ
เนื่องจากศีรษะตกกระแทกพื้น
รวมถึงตามร่างกายมีรอยฟกช้ำ
แต่ไม่พบว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศ
ส่วนสาเหตุการลงมือยังไม่ชัดเจน
เพราะนายนัทพงศ์มีพัฒนาการทางสมอง

ดังนั้นจึงจำเป็นต้องส่งตัวให้แพทย์ประเมินผลอีกครั้ง
ส่วนแนวทางการดำเนินคดีกับนายนัทพงศ์
จะเป็นไปเช่นเดียวกับบุคคลปกติ
เนื่องจากทางครอบครัวไม่เคยร้องขอ

ให้ผู้ก่อเหตุเป็นบุคคลไร้ความสามารถ
หรือเสมือนไร้ความสามารถ
ส่วนการลงโทษต้องเป็นไปตามดุลยพินิจของศาล
ผ่าพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน